แบกเป้คนเดียวเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศ
ว่าเออนะคะแต่ว่า นะคะแต่ว่ามีอยู่หนึ่งวันค่ะได้ไปเจอกับคุณลุงอยู่ข้างทาง
เกิดความสงสารก็เลยสละเสบียงของตัวเอง
ให้กับคุณลุงนะคะเป็นเรื่องราวที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

บอกเล่าผ่านภาพของชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังนั่งพูดคุยกับชายชาราบนพื้นถนน
ข้อความเขียนไว้ว่า เมื่อสักครู่ผมได้เจอลุงเนตร ว่าฮะ
แบกถุงขยะหนักเกือบยี่สิบกิโลร่างกายสู้ผอม
แวะพูดคุยพบว่าลุงไม่มีลูกเก็บขยะขายได้อาทิตย์ละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
ผมจึงมอบเสบียงแทบทุกอย่างที่ผมมีให้ลุงได้นำไปรับประทาน
รวมทั้งมอบเงินให้คุณลุงหนึ่งร้อยบาทไว้ด้วย
ให้ทุกท่านได้ภูมิใจในการเป็นผู้ให้
เพื่อให้คนยากไร้มีความสุขค่ะ
ทีมข่าวก็ได้สอบถามไปยังเจ้าของแฟนเพจนะคะ
ซึ่งก็คือคุณบอลหรือว่านายณเรศนันทสุธิวารี
คุณบอลเปิดเผยว่าชื่นชอบการแบกเป้ไปท่องเที่ยวตามที่ต่าง
ก็ได้เปิดแฟนเพจบอลพาเที่ยว
เพื่อเขียนบันทึกระหว่างทางเป็นการรีวิวเส้นทางการเดินทางของตัวเองนะคะ
กระทั่งมีผู้ติดตาม สามหมื่นห้าพัน คน

ใช่ค่ะปกติแฟนเพจก็จะส่งอาหารมาให้รับประทาน

ก็ใครที่ติดตามรู้ว่าคุณบอลจะเดินทางผ่านเส้นทางไหน
ก็มาดักรอแล้วก็เอาอาหารไปมอบให้
ล่าสุดนะคะออกเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อุทยานแห่งชาติ
เมื่อวานนี้ขณะที่เข้าสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามจังหวัดชายภูมิ

เห็นใจนำอาหารที่แฟนเพจส่งมาให้ไปมอบให้กับคุณลุงต่อ

ใช่ค่ะรวมถึงถ่ายภาพมาโพสต์ในแฟนเพจด้วย

ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจขนาดนี้
เพียงแต่ต้องการสื่อให้ทุกคนรู้ว่าเงินเล็กน้อยของเรา
ทำให้คนที่ลำบากกว่ามีความสุขได้

คงเป็นการแบบนอกจากแบ็คแพคเกอร์ไปเที่ยวแล้ว

ยังต้องแบกของไปมอบให้กับผู้ที่อาจจะด้อยโอกาสในสังคมด้วย

เพราะว่าการเป็นแบ็คแพคเกอร์นะคะ
เราจะอยู่พื้นที่มากกว่าจะเดินไปตามถนนมากกว่า
เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นคนที่ด้อยกว่าเรามากกว่า
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะคะสำหรับการที่ถ้าเราไปเจอใคร

แบ่งปันน้ำใจให้กับผู้อื่นด้วย